สำหรับหนุ่มคนนี้จริงมีประสบการณ์ในวงการแรปเปอร์เนี่ย

โด่งดังเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น
สำหรับปอดผีฮอตนั่นเองค่ะเจ้าของ
เรื่องของการแข่งกันดังแข่งกันอวดรวยแข่งกันมีแฟนสวยจริงหรือเปล่า
ในวงการฮิปพอปเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
ไปทำความรู้จักหนุ่มคนนี้กันเลยจ้า

ใช่ครับ เราล่ะคะไข่หน้าตาด้วยไหม

สำหรับการแข่งขันก็ผมมองว่าอาจจะไม่มีนะครับ
จะช่วยกันมีแบบปรึกษาพี่น้องช่วยกันถามกันอย่างนี้ครับ
ใช่จริงทุกวงการแหละมักจะมีข่าวเกาเหลาอะไรแบบนี้นะคะ
แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าศิลปินพยายามพัฒนาตัวเอง

จะทำให้บรรดาแฟนคลับได้ผลประโยชน์ด้วย
เราจะได้ฟังผลงานดีๆตลอด ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับศักยภาพความสามารถวินัยและการพัฒนาตัว
อย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะถึงจะอยู่ในวงการบันเทิงนี้ได้อย่างยาวนานนะ